คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้สาวพลอยเชอร์มานเขาออกมาประกาศว่า
ซึ่งล่าสุดค่ะพี่บุ๋มปนัดดาก็ออกมาบอกว่าเห็นด้วยนะกับความคิดนี้
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหโควิดสิบเก้ามันระบาดหนักซะเหลือเกินนะคะ
เอาจริงพี่บุ๋มบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีกองให้ถ่ายละครแล้วด้วยซ้ำ
เจ้าตัวย้ำเลยนะคะว่าไม่ใช่แหม่มโพดำค่ะ
แค่ส่งข้อมูลมาให้ช่วยใครไม่เชื่อก็ตรวจสอบพี่บุ๋มได้เลย
ช่วงนี้มันต้องพักอยู่แล้วค่ะเพราะว่ากองถ่ายทุกอย่างอะนะคะ
แม้กระทั่งตัวบุ๋มเองที่ว่าแข็งแรงและก็ไม่ได้ไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงอะไรทั้งหลาย
ฉันไม่ว่างขนาดนั้นหรอกค่ะถ้าดิฉันว่างเป็นแหม่มโพดำได้นะ
ฉันต้องไม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้หรอกค่ะคุณ
ชิลค่ะบ้านนางรวยค่ะนางอยู่เฉยสวยของนางไป

ก็ปล่อยนางช่วยเหลือสังคมต่อไปด้วยศักยภาพของนางดีแล้ว
นี่พี่บุ๋มเหมือนกับว่าเป็นการบอกใบ้ว่าแหม่มโพดำคือใคร
ต้องเป็นสาวเซลปในสังคมสักคนนึงหรือเปล่า
เพราะว่าดูชีวิตดีเหลือเกินนะ
เอาว่าไม่ใช่คนที่ไม่มีโปรไฟล์ไม่ใช่คนที่โบโบเบเบ้